เรื่องของวัยรุ่นนะคะวัยรุ่นมีการรวมตัวปาร์ตี้กัน
ปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยมีคนไปพบเป็นศพหนึ่งรายนะคะ
เพื่อนที่ปาร์ตี้ด้วยกันเนี่ยบอกว่ามีการรวมตัวกันแล้วก็เล่นเกมกันค่ะ
เรียกว่ารัสเซียนลูเล็ตหรือว่าเกมวัดดวงคือเอาปืนมาแล้วใส่กระสุนไปนัดหนึ่ง
แล้วผัดกันยิงสามคนดูซิว่ากระสุนจะไปโดนใคร ผัดกันยิงทีละคนนะคะ ครับ
อ้างแบบนั้นแต่ว่าแม่ไม่เชื่อค่ะแม่บอกว่านี่เป็นการฆาตกรรมหรือไม่
อยากให้ตำรวจตรวจสอบนะคะ วัยรุ่นชายอายุสิบหกปีนะคะ
ถูกพบเป็นศพนะคะถูกยิงด้วยปืนที่ศีรษะ
นอนตายจมกองเลือดในบ้านร้างหลังหนึ่งนะคะที่เขตหนองจอก
แล้วก็พบวัยรุ่นชายสองคนปืนลูกโม่ของกลางตกอยู่
เพื่อนผู้ตายอ้างว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายชวนเพื่อนเล่นรัสเซียนลูเล็ต
หรือว่าเกมวัดดวงคือใส่กระสุนปืนหนึ่งนัดในลูกโม่แล้วผลัดกันยิง
สองนัดแรกเพื่อนผู้ตายยิงแต่รอดจนมาถึงคิวผู้ตายนัดที่สาม
ปืนลั่นใส่หัวตัวเองตำรวจไม่ปักใจเชื่อในคำให้การนะคะ
คุมตัวเพื่อนผู้ตายทั้งสองคนไปสอบปากคำเพิ่มเติม ขณะที่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่
ที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะก็พบว่ามีกีต้ามีเต็นต์และข้าวของเครื่องใช้วางอยู่
พยานเนี่ยเล่าว่าบ้านหลังนี้มักจะมีวัยรุ่นมามั่วสุมกันเป็นประจำ
ส่วนวัยรุ่นที่มานั้นเป็นกลุ่มเด็กอาชีวะค่ะ
มั่วสุมกันอยู่แต่ว่ามันเราก็ดูมันก็มีแต่เด็กเด็กมันก็ไม่เห็น
ไม่คิดว่ามันจะเล่นกันถึงขนาดนี้ มีปืนพวกเรารู้ไหมว่าเด็กพวกนี้มีปืนนะครับ
รู้เพราะไอ้พวกเรียนช่างคนเนี่ยมันมันมีกันทั้งนั้น เป็นเด็กในชุมชนไหมครับ
ไม่ใช่หรอกครับที่เสียนี่เป็นเด็กของก้าวครับ
คือเรียน ไม่ใช่เด็กในชุมชน เรียนสถาบันเดียวกัน
ก็เลยเข้ามาเล่น ครับก็คงน่าจะเป็นแบบนั้น ส่วนที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ญาติก็ไปรับศพเยาวชนอายุสิบหกปีผู้เสียชีวิต
ซึ่งแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่ายังติดใจในสาเหตุที่ลูกชายตายนะคะ
ไม่เชื่อว่าเป็นการเล่นเกมวัดดวงกันโดยบอกว่าตำรวจเนี่ยพบปืนของกลางตกอยู่ด้านขวาของลูกชาย
แต่ลูกเธอเป็นคนถนัดซ้ายแล้วบาดแผลก็ยังอยู่ด้านขวา
ด้านขวาหลังใกล้ๆกับท้ายทอยเธอเชื่อว่าเหตุการณ์นี้อาจเป็นการฆาตกรรมหรือไม่ค่ะ
ว่ามันเป็นการเล่น รัสเซียนรูเล็ตหรือ ทำตัวเอง ไม่ ไม่อันเนี้ยมันมันไม่น่าใช่อะพี่เพราะว่าถ้าเป็นปืนของน้องเองอะน้องก็ต้องรู้ใช่ไหม เพราะน้องเป็นคนใส่ลูกปืนเองและลูกหนึ่งลูกสองมาโดนจังหวะน้องลูกสามเอาพี่ว่าใช่ไหม ใช่ อืมอืม อืม อืม มันแปลกๆเนาะ แล้วน้องก็ไม่ได้มีสัญญาณว่าเขาจะ
เครียดถึงขนาดจะทำตัวเองหรือจะอะไรอย่างนั้นก็ไม่มี ไม่ไม่ไม่ไม่น่ามีนะไม่มีนะเพราะว่า
คุณแม่เนี่ยยังทิ้งท้ายด้วยนะคะก่อนว่าว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลูกของเธอเคยมีการถกเถียงกับผู้ชายคนหนึ่งจากปัญหาเรื่องปืนนี่แหละ
แล้วก็ปืนในที่เกิดเหตุก็มั่นใจว่าไม่ใช่ลูกไม่ใช่ปืนของลูกชาย
แต่อย่างไรก็ตามนะคะตำรวจสนลำหินอยู่ระหว่าง เร่งสอบปากคำเพื่อนผู้ตายนะคะ
แล้วก็เอาปืนไปตรวจคราบเขม่าเปรียบเทียบหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ที่พบในที่เกิดเหตุ
เพื่อพิสูจน์ว่าเหตุการณ์นี้เป็นการฆาตกรรมหรือไม่ค่ะ